เช้าวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราก็ยังคงเกาะติดอยู่ที่หน้าวัดพระธรรมกายนะคะ
ที่แรกไปดูกันที่ประตูเจ็ดก่อน
ซึ่งเป็นประตูทางหลักนี่การเข้าออกแล้วก็เข้าไปสู่บริเวณโดมด้วยนะคะ
บรรยากาศเช้าวันนี้เบื้องต้นเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ผู้สื่อข่าวของเราพร้อมประจำการอยู่แล้วนะคะ
คุณพลอยสจิฤทธิสินค่ะเชิญค่ะ

ตำรวจนะคะก็ยังคงตรึงกำลังอย่างเข้มข้นที่บริเวณประตูเจ็ดค่ะ

ตรึงกำลังโดยรอบวัดพระธรรมกายนะคะ
เนื่องจากมีการข่าวมาค่ะว่าจะอาจจะมีบุคคลที่สามนะคะ
เข้ามาก่อความไม่วุ่นวายได้
เข้าสู่วันที่เก้าของปฏิบัติการการตรวจค้นวัดพระธรรมกายนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็ยังคงตรึงกำลังไว้ที่บริเวณนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ

เนื่องจากมีการข่าวนะคะว่าอาจจะมีกลุ่มบุคคลเข้ามาก่อเหตุความวุ่นวายในพื้นที่ได้

เช่นประตูห้าประตูหกประตูเจ็ดและตลาดกลางคลองหลวง
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองนะคะก็ยืนยันว่าการใช้มาตรา สี่สิบสี่

แต่การปฏิบัตินั้นใช้เพียงบางส่วน
เพื่อไม่ให้ละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนค่ะ

ก็อยากจะฝากไปถึงประชาชนนะคะ
ว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ควบคุมพิเศษค่ะ
ซึ่งหากฝ่าฝืนร่วมชุมนุมก็อาจจะถือว่ามีความผิดตามกฎหมายค่ะ
เช่นเดียวกันกับทางด้านในประตูเจ็ดนะคะ
ก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่ตั้งโต๊ะคัดกรองบุคคล
รวมถึงลงประวัติบุคคลที่ต้องการจะเดินทางเข้าหรือออกภายในวัดพระธรรมกาย
ซึ่งหากเดินทางออกไปแล้วนะคะก็จะไม่ให้เดินทางกลับเข้ามาอีก
โดยมีการอำนวยความสะดวกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ

ทหารค่ะก็ได้มีการตั้งจุดตรวจค้นอาวุธและช่วยเหลือประชาชน
โดยแต่ละจุดนะคะก็จะมีการตรวจค้นภายใน
เพื่อห้ามไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องผ่านเข้าไปยังด้านใน
และเพื่อป้องกันมือที่สามที่อาจจะเข้าไปสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ได้ค่ะ
ส่วนปฏิบัติการในวันนี้ของเจ้าหน้าที่นะคะ

ซึ่งหากตรวจค้นแล้วนะคะสามารถตอบข้อสงสัยของประชาชนได้
ก็จะถอนก็จะถอนกำลังออกจากวัดพระธรรมกายทันทีค่ะ
จากนั้นนะคะก็จะทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี
เพื่อเสนอขอยกเลิกการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ค่ะ
จะมีมาตรการจากเบาไปหานักภายใต้กฎหมายมาตรา สี่สิบสี่ ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามค่ะเจ้าหน้าที่ก็ยังคงยืนยันนะคะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด
นั่นก็คือการลดการกระทบกระทั่งกันระหว่างเจ้าหน้าที่และประชาชนค่ะ

รายงานจากบริเวณประตูเจ็ดวัดพระธรรมกายค่ะ